กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับคุณผู้ชมครับ
วินาทีต่อไปนี้นะฮะเป็นวินาทีที่ครอบครัวของน้องปิ่นจากจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
จะต้องร่วมแรงร่วมใจกันตอบโจทย์ทั้งหมดสี่ข้อนะครับ
จะสามารถคว้าทุนไปต่อลมหายใจรักษาบ้านที่เขารักเอาไว้ได้หรือไม่นะครับ
ขึ้นอยู่กับคำถามสี่ข้อครับถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับห้าพันบาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
เอาละฮะถึงเวลาที่ครอบครัวของเราต้องร่วมแรงร่วมใจกัน
พร้อมไหมครับ พร้อมค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเชิญน้องปิ่นมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ
เดี๋ยวเราจะตั้งโจทย์เอาไว้ห้าเรื่องด้วยกันปิ่นจะต้องเลือกก่อนนะครับ ค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วมาดูโจทย์ทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ
เรื่องที่หนึ่งบ้านของเรา
เรื่องที่สองน้ำแข็งใส
เรื่องที่สามฟุตบอล
เรื่องที่สี่ร้านกาแฟ
เรื่องที่ห้าวัดสรรโค้งเก่า
ของพี่ก้าวน่าจะเป็นร้านกาแฟค่ะ

ของน้องนายน่าจะเป็นวัดสันโค้งเก่าค่ะ
ส่วนของหนูหนูเลือกน้ำแข็งใสค่ะ

เลย ค่ะ
เมนูที่คนชอบสั่งมากที่สุดคืออะไร

เพราะว่าร้านหนูจุดเด่นคือใส่ทุกอย่าง สิบห้า บาทค่ะ

หนูมีประมาณสิบอย่างค่ะ

แม่คุณแล้วหนูได้กำไรสิบห้าบาทว่ะ
เอาล่ะแต่ก็คงขายได้แหละนะ

ขอเชิญอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ
เปิดร้านน้ำแข็งใสร้านย่อมนี่เองนะฮะ
เอาล่ะลูกโจทย์และกติกาเป็นแบบนี้
พี่เอจะให้หนูทำน้ำแข็งเนี่ย
ให้เลือกสมาชิกในบ้านมาสองคน

แต่ให้หนูทำน้ำแข็งใสเนี่ยหนึ่งถ้วย
ในหนึ่งถ้วยเนี่ยก็จะประกอบไปด้วย
น้ำแข็งใสเครื่องสามอย่าง

มีน้ำหวานสองสีแล้วก็ลาดด้วยนมข้น
ให้หนูเลือกก่อนว่าหนูจะให้ใครขึ้นมากินน้ำแข็งใสฝีมือของหนู

เชิญเลยครับลูกค้าสองหนุ่ม

เอาล่ะหนูฟังโจทย์และกติกาให้ดีนะ
สำหรับเรื่องนี้คือ
ทำน้ำแข็งใส ให้เด็กสองคน
หนึ่งถ้วยช่วยกันกิน
ในเวลาสองนาที
พอหมดเวลาปั๊บหนูคอยสังเกต
พอลูกค้ากินหมดถ้วยปั๊บ
หนูต้องวิ่งไปตีละครั้งทันทีเพื่อที่จะหยุดเวลา
จะสำเร็จหรือไม่เอาใจช่วยครอบครัวน้องปิ่น
เวลาดีเออ ลูกชิดเฉาก๊วย ขนมปังครับ
เย้

ไปแล้ว น้ำส้มลงไปแล้ว ตามด้วยนม
เร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเวลาเดิน
เร็วเร็วเร็วเร็วเร็วไป
เร็วเร็วเร็ว
รีบกิน

มันเย็นเอาเนื้อไปแปะก่อนลูก

เร็ว

หยิบไป
เร็วเร็วเร็วเร็วเก่งมากลูกเร็ว

เอาละปิ่นยังไม่หมดหน้าที่
ปิ่นจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ให้พี่กล้าวครับเหลือด้วยกันอีกสี่เรื่อง
นั่นก็คือเรื่องบ้านของเรา

ทำไมเลือกร้านกาแฟให้พี่ก้าวลูก

ขอเชิญน้องกล้าวมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ร้านกาแฟที่ทำอยู่ชื่อร้านอะไรลูก

อะไรเด่นที่สุดที่คนชอบสั่ง

มีเมนูมีอะไรบอกไหม

และนี่ก็คืออุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ
ก็จะมีบอร์ดเมนูกาแฟคนมีบุญนะครับ

อิงมาจากบอร์ดจริงที่อยู่ที่ร้านกาแฟคนมีบุญที่น้องกล้าวทำอยู่นะฮะ
น้องก้าวเห็นใช่ไหมลูก ครับ เราจะเว้นเอาไว้ เว้นช่องว่างเอาไว้ประมาณ
ห้าเมนูด้วยกันห้าช่อง แต่เราทำป้ายตัวเลือกมาให้ทั้งหมด
แปดเมนูด้วยกัน ฟังให้ดีนะครับสำหรับโจทย์สำหรับเรื่องนี้ก็คือ ครับ
นำป้ายชนิดเครื่องดื่มไปติดให้ถูกต้องตามตำแหน่งของเมนูร้านกาแฟคนมีบุญ
พร้อมไหมครับครับพร้อมเชิญเลยครับ
หยิบไปแล้วนะฮะ เมนูอะไรลูกชาอะไร ชานมเย็นครับ
ชานมเย็นนะฮะ มีน้องกล้าวเท่านั้นนะฮะที่จะคุ้นตาแล้วก็คุ้นเคย

แล้วนะฮะไม่บอกแล้วด้วย เมนูอะไรลูกถึงรู้จะติดเมนูอะไรก่อน
มอคค่าครับ มอคค่านะครับ
หมดไปหนึ่งแถบแล้ว

เหมือนว่าจะร้องว่าคุ้นตาเราไหม
อ้าวเทียบข้างบนแต่แปะข้างล่างครับ เทียบข้างบนแต่แปะข้างล่างผมก็ไม่รู้ด้วยเอออ้าว

เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะ กาแฟคนมีบุญ บอร์ดเมนูเป็นแบบนี้นะครับ ครับ ครับ ผมจำได้หกเมนูครับ
แต่ส่วนที่ผมกังวลคือแอปเปิ้ลกับแคนตาลูปโซดาครับ อันไหนมาก่อนอันไหนมาหลังครับ
ไปแล้วนะครับน้องกล้าวยังไม่หมดหน้าที่กล้าวจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
นายครับ น้องนายแล้วจะเลือกเรื่องไหนให้น้องนายขึ้นมาตอบครับ
ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสามเรื่องครับก็คือเรื่อง บ้านของเรา ฟุตบอล
และเรื่องวัดสรรโค้งเก่า ฟุตบอลครับ
อ่าทำไมเลือกเรื่องฟุตบอลให้น้องนาย นายชอบฟุตบอลครับชอบเล่นครับ
ต่างกันนะต่างจากที่ได้ยินเสียงน้องปิ่นวิเคราะห์เอาไว้นะ
ของน้องนายน่าจะเป็นวัดสันโค้งเก่าค่ะ ไม่รู้นะว่าจะโดนกับใจน้องนายหรือไม่นะฮะ
ขอให้โชคดีนะครับขอเชิญน้องนายมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
เตะบอลบ่อยไหม ก็บ่อยครับ เอาเวลาที่ไหนไปเล่นบอลกับเพื่อนๆครับ
จะมีช่วงที่ว่าเข้าเรียนเป็นเข้าที่โรงเรียนก็จะพักกลางวันหรือว่าก็เลิกเรียนบางวันก็เล่นบางวันก็ไม่เล่นครับ
จริงแล้วหนูชอบดูบอลไทยไหมลูก

แล้วชอบนักเตะคนไหนถ้าเป็นนักบอลไทย
ถ้าเป็นนักบอลไทยก็เป็นเจชนะทิพย์ครับ
หนูชอบสโมสรไทยชอบสโมสรไหนเป็นพิเศษไหม

เพราะคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ตัวเลือกที่หนึ่งพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง
ตัวเลือกที่สองพศสองพัน

ตัวเลือดที่๓พศ๒๕๔๔
และตัวเลือกที่สี่พศสองพัน

ถ้าพร้อมแล้วน้องนายเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ตัวเลือกที่สอง สองพันห้าร้อยสี่สิบสามครับ

เหลืออีกข้อสุดท้ายนะฮะ
หนูจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

เพราะว่าดูเน็กในรู้เรื่องที่สุดแล้วครับ
ขอเชิญน้องเน็กมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ในบ้านเนี่ยเห็นบอกว่าทีมงานนะฮะ
ไปเห็นสะดุดตามากเลย
เขาบอกว่าในบ้านเนี่ยมีรูปวาดอยู่
หนึ่งรูปที่รูปแจกันใส่ดอกไม้

พี่กล้าวเป็นคนวาดเหรอลูก
แล้วหนูเดินไปพิจารณาไหมรูปนี้เห็นสวยไหม

รู้จริงแล้วเพราะว่าคำถามเกี่ยวกับเรื่องนี้นะลูก

ถ้าพร้อมแล้วคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ในภาพมีดอกทานตะวันทั้งหมดกี่ดอก
ตัวเลือกที่หนึ่ง ห้าดอก
ตัวเลือกที่สองหกดอก
ตัวเลือกที่สามเจ็ดดอก
และตัวเลือกที่สี่แปดดอกครับ
ผมมั่นใจมากครับเพราะก่อนออกจากบ้านมาผม นับแล้วครับว่ามันมีเจ็ดดอกครับ

ถ้าพร้อมแล้วน้องเน็กไทเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ตัวเลือกที่สามเจ็ดดอกครับ

แต่เอาใจช่วยนะขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะ

เดี๋ยวช่วงหน้าเราไปฟังเฉลยพร้อมกันนะครับคุณผู้ชมว่า
ครอบครัวของน้องปิ่นจากจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
จะสามารถคว้าทุนไปต่อลมหายใจ
จะไปยื้อบ้านหลังที่เขารักเอาไว้ได้หรือไม่นะครับ
กับเกมต่อชีวิตในช่วงหน้าครับ

เขาจะสามารถคว้าเงินล้านกลับบ้านได้หรือไม่
สโมสรฟุตบอลเชียงใหม่เอฟซี
ก่อตั้งในปีใด

หนึ่งล้าน